เราไม่ได้ตอบว่าเราทำถูกกฎหมายอย่างเดียว
นะแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความห่วงใยเนี่ยเราก็
พร้อมที่จะรับฟังนะครับแล้วก็รับข้อเสนอต่าง
ไม่มีปัญหาเราไม่ได้เข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อม
แต่เราต้องการอยู่กับสิ่งแวดล้อมและรักษาสิ่งแวดล้อมไว้นะครับ
การดำเนินการต่างเนี่ย
อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของทุกคนนะครับ
ก็มีความสามารถจำกัดนะครับ
ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้
แต่เราพร้อมที่รับฟังข้อเสนอแนะ

ที่เป็นประเด็นที่เหมาะสมที่จะ
ต้องเสนอว่ามันเป็นข้อยุติที่เป็นสันติวิธี เมื่อเช้าผมก็กราบเรียนท่านพลเอกประวิตรไปว่าศาลขอยกเลิกการมาเสวนาที่นี่ เจ็บปวดมาก เพราะว่าป่าเนี่ยไม่ใช่ว่าป่าเสื่อมโทรมค่ะ ถ้าเรามาช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันทำ
มันก็จะเสื่อมโทรมได้ยังไงก็ช่วยกันสิคะไม่ใช่มาทำลายอย่างนี้
อันนี้คือบทสรุปนะว่าเราเห็นพ้องกันว่ามันต้องลื้อมันต้องทุบ
แต่ทางเครือข่ายก็ยืนยันอยู่ว่าท่านอย่ายื้อไปเลย
ท่านยื้อไปท่านก็สู้กับประชาชนแล้วครับ
ดูซิว่าสารสถาบันอันสูงส่งมาสู้กับประชาชน
ชาวเชียงใหม่ทั้งหมด ประชาชนจะสู้ไหวหรือไม่ไหวก็ลองดูกันครับ
ผมยินดีที่จะยื้อครับถ้าท่านท่านคิดว่าอย่างนั้น
ถ้าเราขอร้องท่านแล้ว ท่านที่จะต่อสู้ทะเลาะกับประชาชน

บอกได้เลยครับคนเชียงใหม่ไม่มีถอยอยู่แล้วครับ
รับรองไม่มีฝ่อท่านไม่ต้องยื้อไปหรอกครับ
ทุกคนมีริบบิ้นสีเขียวนะครับ
เพื่อแสดงพลังของชาวเชียงใหม่
ว่าเราไม่ต้องการหมู่บ้านป่าแหว่งแห่งนี้
แต่ถ้าเหตุการณ์ยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ทีมชาวบ้านจากทุกจังหวัดทุกอำเภอในจังหวัดเข้ามาครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็รอดูวันที่มีการนัดกันวันที่มีการนัดกันคือวันนี้นะคะ
เมษายนแต่ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ว่าไม่แน่ใจว่าวงที่จะมีหลายฝ่ายมารวมกัน
ตามที่รองนายกประวิทย์บอกเอาไว้จะครบหรือไม่
ก็อย่างที่ต้นรายการบอกไปอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะคะ
ว่าจริงแล้วต้องมีฝั่งของสารยุติธรรมส่งตัวแทนมาด้วยนะคะ
ตอนแรกก็รับปากว่าจะมีตัวแทนมาแต่ว่าสุดท้ายก็ยกเลิกไปนะคะ
ในขณะที่ในส่วนของสารยุติธรรมเองก็มีการคุยกันของคณะกรรมการ
แล้วก็มีเอกสารออกมาในการชี้แจง

เอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมาเป็นข่าวแจกสื่อมวลชน
ทางที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมเนี่ยค่ะ

เอาตรงเลยนะคะคือถ้าอ่านทุกตัวอักษร
ตามการชี้แจงของทางที่ประชุมเนี่ย
มีหลายฝ่ายต้องออกมาชี้แจงนะคะ
และที่สำคัญคือทหารก็ต้องชี้แจงอยู่หลายต่อหลายท่อน
ของเรื่องที่มีการส่งต่อกันเพราะว่าทางที่ประชุมเนี่ย
ได้มีการแจกแจงออกมาผ่านทางเอกสารหมดเลยนะคะว่า
วันที่เท่าไหร่เดือนไหนของพศอะไร
มีใครรับหนังสือออกหนังสือส่งหนังสือ

ซึ่งดิฉันไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะคะ
แต่ว่าอ่านแล้วก็สรุปความได้ว่า

แล้วก็ได้รับการอนุญาตจากการประสานในทุกขั้นตอน
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเป็นความรับผิดชอบ
เป็นสิ่งที่สารอยู่ดีก็ไปทำก็คงไม่ได้

โดยเลขาแล้วก็โฆษกของสารยุติธรรมเนี่ย
ก็ชี้แจงแล้วว่าถ้าถามว่าถูกกฎหมายไหม

แต่ว่าพอชี้แจงวันนี้อย่างเป็นทางการอีก

ที่ถ้ามีคนทวงก็คงต้องออกมาชี้แจง
ส่วนนอกเหนือจากนี้นะคะวันนี้ที่เราจัดรายการ
วันนี้เนี่ยค่ะเราได้โทรไปขอสัมภาษณ์นะคะ

ท่านก็ปฏิเสธเพราะว่าอยู่ระหว่างการเดินทาง

แต่ว่าโทรศัพท์ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
เราโทรประสานไปที่คนใกล้ชิดของทางแม่ทัพ
ซึ่งเป็นคนกลางวันนี้ก็ขออนุญาตที่จะไม่ให้สัมภาษณ์
ส่วนเรื่องราวที่ออกมาบทสรุปของทางศาลยุติธรรมนะคะ

สำนักงานสารยุติธรรมรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย
และสุดท้ายจะส่งข้อมูลทั้งหมด
ไปที่นายกรัฐมนตรี
ก็ให้นายกรัฐมนตรีก็คือหมายถึงรัฐบาลล่ะค่ะ
คุยกันแล้วออกมาว่าอย่างไร

ซึ่งวันนี้ผู้ที่จะคุยกับเรา
สองคนเหมือนเดิมนะคะเหมือนครั้งที่แล้ว
หนึ่งคนคือเพิ่งประชุมมาวันนี้

อีกหนึ่งท่านนั่งอยู่กับเราในรายการนะคะ
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ

อีกหนึ่งท่านค่ะในฐานะผู้ประสานงานเครือข่าย
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ

ค่ะคุณธีรศักดิ์
หลังจากเลิกประชุมกันอย่างเป็นทางการแล้ว
มีการคุยกันนอกรอบ
แบบคุยกันวงเล็กคุยกันแบบส่วนตัว
คุยกันแบบไม่เป็นทางการมีไหมคะ?
ก็นิดหน่อยให้ไม่ได้สรุปอะไรมาก

เราก็ยืนยันในที่ประชุมตามที่ท่านแม่ทัพ
ภาคที่สามสรุปไปนะครับ

ถ้าถามว่ามีทั้งหมดกี่ฝ่ายที่แบ่ง
แบบให้เห็นได้คร่าวบ้างเนี่ยมีฝ่ายไหนบ้างคะ

ตัวหลักก็คือท่านแม่ทัพภาคอีสานจะเป็นผู้ประสานงาน
ระหว่างเครือข่ายกับของศาล

ศาลท่านโทรบอกว่าท่านมาละ

เป็นวงกลมใต้ต้นจามจุรีบรรยากาศดีมากครับวันนี้

มีท่านผู้การจังหวัดมีฝ่ายธนารักษ์
มีฝ่ายทางฝ่ายกฎป่าไม้นะฮะ
มีฝ่ายชลประทานโอ้มีทุกฝ่ายเลย

ครับมีอบตก็ก็เราก็เริ่มเสวนาด้วยการ
พูดถึงปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ก็มีการซักถามกัน
เราเราให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงค้าน

เหมือนเดิมว่าเรามี สี่ห้า ข้อที่เราจะค้าน

โดยเฉพาะเรื่องความไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้นะครับ
ในในส่วนของการยกเลิกการส่งตัวแทนจากศาลยุติธรรมไป
ทางวงวันนี้ทราบกี่โมงคะ

ท่านแม่ทัพเดินมาเป็นประธานเข้ามาในที่พิธีก็บอกว่า อ๋
วันนี้ วันนี้ศาลท่านเพิ่งโทรมายกเลิกนัด
อ่าโดยบอกในที่ประชุมไหมคะว่าท่านให้เหตุผลว่ายังไงคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะศาลกำลังประชุมกันอยู่ที่กรุงเทพด้วยมั้ง
วันนี้เราเริ่มประชุมตรงเวลาไหมคะคุณธีรศักดิ
ตรงครับเอ่อเก้าโมงครึ่งครับที่ค่ายกวิระครับมี
มีผู้ประชุมเป็นร้อยคนผู้สื่อข่าวเต็มเป็นวงกลม
บรรยากาศค่อนข้างจะดีใต้ต้นจามจุรี
ค่ะไม่ได้มีการดึงไม่ใช่ดึงเวลา
ไม่ได้มีเวลาเริ่มช้าเพราะว่ารอตัวแทนจากศาลยุติธรรมใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ฮะก็คือจริงๆก็ว่ากันฝ่ายเดียวก่อนเพราะว่า
แต่จริงๆนะท่านท่านแม่ทัพท่านก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว

เราก็คุยถึงจุดประสงค์ของเรานะ
โดยเฉพาะเครือข่ายเรายังยืนยันว่า
เราก็อย่างเงี้ยเราจะขอคืนผืนป่าดอยสุเทพ
จำนวนเนี้ยประมาณแปดสิบไร่ที่มันล้ำล้ำออกไปเนี่ย

คุณธีรศักดิ์เดี๋ยวฉันถามอาจารย์ธนงในรายการก่อนค่ะ
อาจารย์ธนงค่ะเราตามข่าวอยู่กรุงเทพนี่มีการ
มีการส่งตัวแทนเครือข่ายประกบการประชุมของสารยุติธรรมด้วยไหมคะ
ว่าท่านจะแถลงไหมส่งเอกสารอย่างไรมีไหมคะ?
อันนี้เราไม่มีในส่วนที่เป็นบุคคลเข้าไปนะครับ
แต่จริงแล้วมันมีการทำจดหมายเปิดผนึกไปถึงก่อนหน้านี้แล้ว

ซึ่งผมก็เชื่อว่าทางเครือข่ายก็เชื่อว่าทางศาลเนี่ยนะทาง
ทางคณะกรรมการศาลยุติธรรมเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะสำนักงานสารยุติธรรมก็ได้รับทราบ ข้อเรียกร้องของเราแล้ว
หมายเปิดผนึกไปนี่คือก็คือส่งให้รู้ว่าเรามีจุดยืนอย่างไร
ข้อเรียกร้องคืออะไรไม่ได้มีว่าต้องออกมาตอบหรืออะไรใดใช่ไหม
ไม่ได้เป็นการคุยกันโดยตรงนะครับ
ก็ไม่ได้เป็นการคำถามที่จะต้องออกมาตอบ
อย่างเช่นเชียงใหม่ประชุมใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวกรุงเทพรอดูให้ข่าวออกมายังไง
คือมีการติดต่อกันทางตรงกับศาลเพื่อที่จะสื่อ
ทั้งอาจารย์ธนงแล้วก็คุณธีรศักดิ์ด้วยนะคะ
ว่าคุณธีรศักดิ์ได้เห็นเอกสารที่มี
ออกมาให้กับสื่อมวลชนแล้วใช่ไหมคะ

ทีนี้ดิฉันก็เลยถามแบบนี้เลยค่ะว่า
คือคำอธิบายเป็นข้อน่าสนใจมาก
ของทางสารยุติธรรมในที่ประชุมที่ออกมาแจกแจงว่า
จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีสารจะเข้าไป
ไปทำพื้นที่แล้วก็สร้างโครงการ สองสาม โครงการได้
สารอธิบายหมดเลยนะคะว่าผ่านการเซ็น
การเห็นชอบการอนุมัติการอนุญาต
วันไหนเดือนไหนปีไหนจากหน่วยงานใดบ้างนะคะ วันนี้เนี่ย
วันนี้ในที่ประชุมอันนี้คือออกมาทีหลังนะคะ
แต่วันนี้ในที่ประชุมมีการสาวไหมคะ
ว่าต้องมีใครตอบคำถามบ้างว่าใครนะ
เป็นคนอนุมัติอนุญาตให้เข้าไปสร้างมีการคุยในที่ประชุมไหมคะ
จะไม่ได้คุยในเรื่องว่าใครอนุมัติในที่ประชุม
แต่ก็มีธนรักษ์ก็ชี้แจงว่ามีการยื่นเรื่องมา
วันนี้วันนี้วันนี้ ดาราก็ตอบไป ค่ะ

พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นประเด็นใหญ่มาก
โดยเฉพาะถามทางด้านทรัพยากรหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่น ถามชลประทานเลยว่า
การไปถมลำห้วยเนี่ยผิดกฎหมายไหม
อย่างเงี้ยเราก็ได้คำตอบว่าเออมันผิดนะ
ถ้าคุณไม่แจ้งคุณทำให้น้ำเปลี่ยนทาง

แล้วก็พูดถึงการถากสภาพพื้นผิวอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นปัญหาทางด้าน ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม
ซึ่งวันนี้ที่ประชุมก็พูดด้านนี้มากกว่า
ที่จะไปพูดถึงใครอนุมัติไม่อนุมัติ
หรืออย่างถามอบตว่า ทางศาลได้แจ้งไหมว่าจะมาสร้างเนี่ย

อันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่เราเริ่ม หาข้อมูลทางด้านกฎหมายได้
ถ้าเราได้เอกสารมากขึ้นเราได้สอบถามแต่ละคน
ตอนเนี้ย เราก็จะรู้ว่ามันมีอะไรผิดพลาดไปบ้าง

คุณธีรศักดิ์คะที่ฉันลองไล่เรียงแบบนี้นะคะ
วันนี้ตัวแทนที่มาเนี่ยเป็นของกรมอุทยานหรือว่ากรมป่าไม้คะ
เป็นส่วนทรัพยากรป่าไม้สำนักอนุรักษ์ที่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกี่ยวกับป่าไม้แหละครับ แต่ว่าอุทยานอุทยานไม่มาวันนี้

แต่วันนี้มีการชี้กันว่าเอาล่ะถูกต้องแล้วที่บอกว่า
ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานอันนี้ถูกต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานเอามีมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเกี่ยวข้องผมไม่
มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานหรือเปล่าแต่ว่าได้ได้มีแผนที่
แสดงว่าอยู่ห่างจากเขตอุทยานสองร้อยเมตร แจ้งครับ ค่ะ โอ้สองร้อยเมตรเองเหรอคะ ประมาณสองร้อยเมตรขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เอาละอะห่างจากอุทยาน
เมตรนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณธีรศักดิ์บอกมีการถม
ถมเขาเรียกอะไรถมปิดลำทาน

ชะเยืองเลยฮะบอกตรงๆเลยว่าถมห้วยชะเยือง
ทำให้น้ำเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางเนี่ยอันนี้พูดกันชัดเจนมาก
มีแผน มีดูในแผนที่ได้แล้วยิ่งตอนนี้
นักวิชาการส่งข้อมูลมานะครับ
ไม่มีโอกาสให้ดูภาพ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่ถ้าเบร
เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูว่ามันมันมันผมจริง

เห็นเลยว่าหมู่บ้านเนี่ยถมลำห้วย
ที่ทำให้น้ำไหลลงสู่อ่างแม่จอกเนี่ย

อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ล่าสุดที่นักวิชาการทำมาให้ดูเลยครับว่า เอาแล้วนะ
แล้วน้ำถ้าโดนถมเสร็จแล้วไอ้ส่วนส่วนคือโดนถมส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ส่วนก่อนที่จะโดนถมเขาไหลไปไหนกันนะคะตอนนี้
ก็เนี่ยมันมันมีการทำให้น้ำเปลี่ยนสภาพนะซึ่งซึ่งถือว่าอันนี้ผิดกฎหมาย
อันนี้ของใหม่ที่ได้ในวง
ที่ได้ได้พูดในวงนะว่ามันมีการถมถมลำห้วย
มันไม่ได้แจ้งแล้วก็มันผิดกฎหมาย
ทีนี้ตามในข่าวค่ะคุณธีรศักดิ์เอ่อ
มีการพูดถึงการเปิดหน้าดิน การพูดถึงน้ำหลาก
พูดถึงลักษณะของต้นไม้ผืนป่าที่พอแห้งแล้ว
อย่างที่คุณธีรศักดิ์เคยมาพูดว่าอาจจะเจอปัญหาเรื่องไฟป่าใช่ไหมคะ
เรื่องนี้มีการพูดกันในที่ประชุมไหมคะ
ได้เห็นครับวันนี้ผมทำสไลด์ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึง
ว่าว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดเมื่อปี
ว่าเป็นไฟป่าเกิดตรงนั้นเลยฮะ
แล้วก็เมื่อวานเราได้เข้าไปเก็บหลักฐานว่า
ไม้ที่มันไหม้อยู่รอบๆบ้านท่านนะยังดำอยู่เลย
ฉะนั้นจุดยืนยันเลยว่าตรงนั้นน่ะไฟป่ามันมาถามหา
แล้วเพราะว่ามันมีตอไม้สีดำอยู่รอบๆเป็นแถบๆเลยครับ
เราเรามีภาพยืนยันได้เลยว่าตรงนั้นเป็นแหล่งไฟป่า
แล้วก็ที่เกิดอย่างรุนแรงอะมันลามมาถึงตรงนี้ด้วย

แล้วมีการพูดถึงเรื่องของผืนดินอะไร
ถ้ามันโดนอะไรนะคะเปิดหน้าดินเหรอดิฉันใช้คำถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หน้าดินแล้วเวลาน้ำหลากมันจะมีผลต่อน้ำป่าอะไรยังไงไหมคะ

อันนี้ยังไม่ผ่านไปสองสามฝนเลย
จะเกิดปัญหาเรื่องตะกอนตกตะกอน
พูดถึงเรื่องการพังทลาย
ซึ่งนักวิชานักวิชาการก็บอกว่ามันไม่อยู่หรอกที่

ได้พูดกันครับเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมก็มัน
หมายถึงในกรณีถ้าฝนตกหนักแล้วอยู่ในที่ลาดชันใช่ไหมคะ
คือหน้าดินซึ่งไม่อมน้ำเนี่ยจะมีผลต่อน้ำหลากมาผ่านหมู่บ้านใช่ไหมคะ
แน่นอนแล้วก็คาดว่าพวกทางระบายน้ำที่ทำไว้มันต้านน้ำป่าไม่อยู่
แน่ ไม่อยู่จริงๆ
คุณธีรศักดิ์ แวบเดียวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูละเอียดในทีละประเด็นค่ะ
อาจารย์ธนงค่ะวันนี้เท่ากับว่าจริงแล้วมันมีข้อมูลยืนยัน
เรายังไม่พูดถึงว่าถูกผิดกฎหมายด้วยซ้ำไปนะ

ครับข้อมูลใหม่คือจริง ๆ แล้ว เป็นเอ่ออันนี้เป็นเป็นเจตนาของทางเครือข่ายเลย
ในการที่จะเข้าร่วมการเสวนาในเวทีสาธารณะ
เพื่อร่วมกันหาทางออกของกรณีหมู่บ้านป่าแหว่ง
คือเรารู้แล้วล่ะว่าการเสวนาครั้งนี้
จะมีหัวหน้าส่วนงานต่างมาร่วม
โดยภายใต้การอำนวยความสะดวกของแม่ทัพ ผบทบ.
พบมทบสามสิบสามเนี่ย จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ในการนัดกันมาคุยกัน
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเครือข่ายที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้

ตั้งคำถามเลยว่าเช่นอย่างที่ท่านที่พี่ธีรศักดิ์พูดเนี่ย
เราก็ถามถามกันตรงด้วยภาษาง่ายนี่แหละ
ว่าเรื่องน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเรื่องดินเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเป็นหลักที่เราคุยกันว่า
พอเราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราจะต้องตั้งคำถาม
เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง

อบตก็ตอบมาแล้วนะครับว่าไม่ได้แจ้ง

ว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็จะแย้งกับทางที่
สำนักงานสารยุทธรรมได้เคยให้ข่าวไว้
ว่าทุกคนรู้หมดแล้วทุกคนมีส่วนร่วม

แต่ว่าในส่วนของการตรวจสอบ

คือก่อนที่ศาลท่านจะมีเอกสารชี้แจงผ่านสื่อออกมาเนี่ย
เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นที่นำโดยอาจารย์ธนงก็แล้วแต่
หรือว่าทางคุณธีรศักดิ์ที่เชียงใหม่ก็แล้วแต่
ทราบมาก่อนไหมคะว่าขั้นตอนมันผ่านผ่านมืออยู่หลายหน่วยงาน
ซึ่งหลายหน่วยงานส่วนหนึ่งก็คือผ่านทหารด้วยนะคะ

คือเราทราบแต่เราทราบในลักษณะของข้อมูลที่เป็นการเล่ากันมา

แต่ว่าการที่เราให้ทางส่วนงานหรือว่าท้องถิ่น
เข้ามาตอบในวงเสวนาหรือในวงประชุม
มันจะเกิดการบันทึก มันจะเกิดการอ้างอิง
แล้วมันจะเกิดการไปสืบต่อไปขอข้อมูลต่อ
อย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องของน้ำอย่างนี้
เรื่องของเรื่องของ สิ่งแวดล้อมภาคอย่างนี้

มันก็จะทำให้มันได้จุดที่เราจะต้องไปไปถามต่อจากเขานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเราเองที่เป็นเครือข่ายหรือแม้กระทั่งสื่อ
นะครับก็จะได้อ๋ออย่างอบตดอนแก้วเนี่ยเราก็ต้องไปเราจะได้รู้แล้วว่าอ๋อ

เราจะได้ไปจุดที่แล้วมันจะเกิดการบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่า

ซึ่งผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันก็เหลื่อมตรงกันกับที่ทางสำนักงานทางศาลท่านแจ้ง
เพราะถ้าสารท่านแจ้งท่านก็คลี่ออกมาว่าหน่วยงานไหนบ้าง
ที่จะต้องผ่าน
พูดง่ายคือต้องรับผิดชอบที่ต้องทำหน้าที่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ได้
คือคือเรื่องนี้แน่นอนเราเราไม่สามารถที่จะพิพาทโดยตรงกับสำนักงานศาลยุติธรรมได้ ค่ะ
หน่วยงานเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
เรื่องมันจะสมบูรณ์ได้มันจะหาทางออกที่ดีได้เนี่ย
แล้วก็เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นเหตุผล

ก็ต้องอาศัยข้อมูลของหน่วยงานเหล่านี้แหละนะครับ นะครับ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งของการทำงานของเครือข่ายนะครับ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือหลังจากที่มีการเปิดข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยนะคะ
นั่นคือส่วนหนึ่งที่ก็ขึ้นอยู่กับทางศาลท่านเองนะคะ
ว่าตัดสินใจที่จะเข้าใช้พื้นที่หรือไม่
ซึ่งก็ต้องผ่านไปอีกว่านายกหรือว่ารัฐบาลคุยกันแล้วจะอนุมัติอนุญาตอย่างไร
แล้วกว่าจะผ่านเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้
ที่จะมีการส่งมอบอีกสองโครงการใหญ่เนี่ยนะคะ
ที่พูดถึงแหว่งที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วรอนายกหรือไม่
สมมุติให้รอส่งมอบโครงการเสร็จแล้ว
จะขอรื้อหรือไม่
แล้วลื้อเนี่ยต้องให้นายกอนุญาตหรือเปล่า

มีแต่ว่าสันติวิธีอยู่ตรงไหน เพราะคือคนไทยด้วยกัน
ประการที่สอง ให้ผู้รับเหมาทำงานให้เสร็จ
หรือจะหยุดแค่นี้แต่รัฐต้องจ่ายเงินให้เขาตามงวดงานที่เขาหยุด
แล้วแต่เขานะแล้วแต่ตัวแต่เป็นข้อสรุปของท่านว่า
คือเพื่อไม่ให้กระทบต่อการทำงานของบริษัทก่อสร้าง
ซึ่งเขาเข้ามาโดยถูกกฎหมายจากการประมูลงานของทางราชการ
ที่เขาต้องต้องได้รับในเรื่องของสิทธิที่เขาได้เข้ามาทำงาน
ให้กับภาคราชการ อันที่สาม มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่หนึ่ง
หากรื้อ รัฐบาลต้องหาพื้นที่จำนวนที่เหมาะสมด้านล่าง
ทดแทนให้กับพื้นที่ที่จะรื้อบ้านพักของศาลดังกล่าว และเยียวยาด้วยการหางบประมาณมาก่อสร้างใหม่
เป็นบ้านพักของทางราชการในพื้นที่ที่เหมาะสม ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมฮะผมผม

ถ้ากรณีที่มีตัวขีดเส้นที่จะเสนอท่านจะเสนอไปเราก็ท่านบอกว่าท่านจะขอให้สำนักงานศาล
ส่งคืนพื้นที่ที่กระทบต่อผืนป่าดอยสุเทพดอยปุยให้กับราชพัสดุ

ทั้งสี่ประเด็นผมจะกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบก
เพื่อไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคอสช.
ประกอบการตัดสินใจกับข้อยุติที่ศาล

ในส่วนของของสำนักงานสารยุติธรรม
ผมเก็บประเด็นทุกท่านนะ
ที่เป็นประเด็นที่เหมาะสมที่จะต้องเสนอว่า
มันเป็นข้อยุติที่เป็นสันติวิธี
จากที่ท่านพลโทวิจักษ์นะคะแม่ทัพภาคสามเมื่อสักครู่นี้
สรุปผลการประชุมไปก็จะมีการเสนอต่อ
ผู้บัญชาการทหารบกในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการเสนอต่อหัวหน้าคอสชต่อไป

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่จะไปรวมกันอยู่ที่
นายกรัฐมนตรีนะคะก็คือนายกประยุทธ์นะคะ

แล้วก็เฉพาะหน้าเอาแค่ว่าตกลงจะให้สร้างจนเสร็จไหม
ไม่รู้เลยค่ะแล้วสมมุติปล่อยให้เสร็จ
จะให้ลื้อไหมถ้าทางเครือข่ายภาคประชาชน
เขายังไงก็ไม่ยอมไม่รู้ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าข้อเรียกร้องค่ะเอาเอาทางเชียงใหม่ก่อนนะคะ

ข้อเรียกร้องวันนี้ที่มีในที่ประชุมเนี่ย
สรุปสุดท้ายแล้วหรือยังคะว่าอย่างไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะรอให้เสร็จหรือหยุดตอนนี้สุดท้ายขอให้รื้อ

ข้อสรุปครับ ยังไงต้องรื้อครับ
ส่วนที่เกินจากแนวป่าดั้งเดิม
ซึ่งยังไงก็ต้องรื้อแล้วก็ตอนนี้
ตั้งคณะกรรมการร่วมฝ่ายละหกท่าน
ระหว่าง ผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รังวัดกับฝ่ายภาคประชาชน
ไปร่วมกันสำรวจแนวป่าดั้งเดิมว่ามันอยู่เขตตรงไหน
จะได้รู้ว่า รื้อกี่หลัง
ส่วนส่วนแฟลตอีกคาดว่าประมาณเก้าหลังนะฮะท

กันอีกทีภายในวันที่สิบสองนี้ครับ

ทีนี้ดูภาพจากข่าวเนี่ย

ถ้าเครือข่ายคุยกันแล้วบอกว่าต้องลื้อ
คำว่ารื้อคือลื้อตั้งแต่ที่เห็นเป็นตะเข็บแนวเขียว
เลยให้กลับลงมาอยู่ที่เดิมหรือเปล่าคะ
ที่ที่เหมือนกับเสียบเข้าไปในป่าเนี่ย
ตรงนี้มันจะต้องคืนให้เป็นป่าเหมือนเดิม

เดี๋ยวนะคะคือจะบอกว่าก็นั่นก็เกือบหมดนะคะ
ก็คือแนวป่าดั้งเดิมเนี่ยมันก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับส่วนอาคารที่ทำการที่ติดถนนนะอาคารใหญ่นี่ไม่เอา เข้าใจ
ค่ะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงคาดว่าจะเหลือแค่อาคารยูนิตอีกแค่สี่อาคารที่ที่โอเคอยู่อยู่นอกเขตป่า
วันนี้ตอนที่คุยกันในในวงประชุมเนี่ยนะคะมีการบอกไหมคะว่า
คิดเห็นว่าได้รอให้สร้างเสร็จตามสัญญาก่อน
จะได้ไม่ต้องเสียค่าอะไรให้กับผู้รับเหมาเอกชน
หรือว่ายังไงคะหรือว่าให้อยู่ตั้งแต่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวลื้อเลย
ไม่เป็นไรได้ทั้งสองกรณีครับ ถ
ถ้าตราบใดที่ผู้รับเหมาไม่ไม่ฟ้องร้องเราก็โอเคเราไม่มายฮะแต่
แต่ต้องตกลงกันสัญญาก่อนให้นายกช่วยตัดสินใจก่อนแล้วกันนะว่า
ว่าโอเคท่านไม่โดนฟ้องร้องท่านสบายใจละ
แต่ทางเราก็ขอคำมั่นสัญญาว่าท่านจะรื้อ

คุณธีรศักดิ์เอาเงินใครมาลื้อคะ?

คงต้องคุยกันแต่แต่ก็เคยรับปากนะครับ

เฉพาะเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ย

มีแอร์มีหลังคา

เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเห็นข้างในเขาได้ไงคะ โอ้โห
ผู้ คนงานก่อสร้างอยู่ตรงนั้นเป็นเป็นพรรคพวกที่เขาก็ไม่เห็นด้วย
ก็เยอะเดี๋ยวเขาก็ส่งไลน์มาให้ดู

มีทุกอย่าง คือแสดงเอางี้นะเรียนถามแบบนี้
คือได้ภาพมาขนาดนี้นี่นะคะ

เท่าไหร่อย่างไรอะไรบ้าง

ข้อมูลมันมันไม่ได้เป็นความลับอะไรนักหนา
ผู้รับเหมาเข้าทำงานเป็นร้อยๆคนในนั้นนะฮะ
จะไม่มีพรรคพวกผมสักคนสองคนเหรอ มีครับ จะเอารูปไหนบอก จะเอาหลังไหนบอก ค่ะค่ะค่ะคุณ
ธีรศักดิ์ ถ้าสมมุตินะคะสมมุติเรียนสมมุติเฉย
คือถ้านายกบอกว่า

ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาครับ

หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันสร้างมาขนาดนี้แล้ว
ก็ให้เขาใช้เถิดได้ไหม?

ไม่ได้ครับผมอยากเรียนขอร้องเลยนะครับ อ่า

คุณธนงค่ะคือคุยกันไว้ไหมคะ

หมายถึงวงประชุมที่เชียงใหม่กับวงประชุมกรุงเทพ

ขอความเห็นใจหน่วยงานราชการมาขนาดนี้แล้ว

ไหวไหมคะ
ไม่ไหวครับเพราะว่าเราไม่มีช่องตรงนั้นไว้ให้เลย
ว่าจะให้เข้าไปใช้พื้นที่นะครับ
คือคืนนี้พูดแทนคนเชียงใหม่นะ

ถ้าสังเกตจากกิจกรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นการแถลงอย่างนุ่มนวลโดยนักศึกษา

โดยละอ่อนชาวเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการชาวบ้านที่ร่วมแถลงข้างหลังเนี่ย

นมมือขอให้คืนพื้นที่ป่าแต่ผมว่า
ความนุ่มนวลที่มันมีความเข้มแข็งอยู่ข้างใน นะครับเขาไม่ยอมเลยนะครับตอนนี้เนี่ย กระแสของทั้งเชียงใหม่ทั้งจังหวัดทั้งชาวเชียงใหม่เนี่ย

จากว่าลงมาใช้พื้นที่ราบเท่านั้นนะครับ

คือคือเรื่องสัญญานั้นคือเป็นความที่ว่าเราก็เห็นใจเพราะว่า
เห็นใจทั้งในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนอะ

เพราะว่าผู้รับเหมาเขาก็ทำถูกของเขา

แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ย
หรือพอจะหยุดก่อนก็ได้นะครับ
หยุดก่อนแล้วจ่ายเงินครบทั้งจำนวนก็ได้นะครับค่ะ

คือสร้างมาแล้ว ขึ้นไปอยู่ ไม่เป็นไรสร้างมาแล้วก็
ไม่ได้ก็ทำอย่างอื่นไม่ได้

คือวัตถุประสงค์ของการรณรงค์ครั้งนี้

ให้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นในพื้นที่นั้น

จะไม่ใช้ไม่ใช้ประโยชน์ในเชิงของสิ่งก่อสร้าง

นี่เท่ากับว่าไม่ได้รอนายกนะคะเนี่ย
คือรอนายกพูดแค่ว่าให้ลื้อตอนนี้

ก็คือรอรอท่านนายกเพราะว่ารอพนักท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามันมัน

ขอความเห็นใจได้ไหมคะขอความเห็นใจขอ
ความเห็นใจว่าทำถูกกฎหมาย

หลายหน่วยงานผ่านหลายช่องหลายทาง

เป็นแบบเดียวกันกับเด็กที่ทำผิด

คือเด็กที่ลอกข้อสอบ

คือถ้าปล่อยให้เขามาขอความเห็นใจแบบนี้

พฤติกรรมการลอกข้อสอบการโกงของเขา

เราก็ต้องบอกอธิบายกับเขาว่า

แล้วก็สิ่งที่เขาทำก็ต้องยกเลิก
เขาจะไม่ได้คะแนนของข้อสอบอันนั้น

จะหาทางอะไรที่พอจะอรุมอร่วยได้มากกว่านี้บ้าง
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสรุปสุดท้ายกันค่ะ

คุณธีรศักดิ์อยู่กับเราแล้วนะคะ

คุณธีรศักดิ์เมื่อสักครู่นี้ท่านถามอาจารย์ธนง

ถ้าหน่วยงานรัฐหรือแม้กระทั่งท่านนายก

ขอความเข้าใจขอความเห็นใจว่า
ทุกอย่างก็ทำถูกต้องตามขั้นตอนตามกฎหมายทั้งหมดแล้ว

ก็สร้างเสร็จแล้วแล้วก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

จะสร้างรอยแผลเป็นไว้บนนั้นแหละครับ
ท่านจะสร้างรอยแผลเป็นให้กับชาวเชียงใหม่
ทุกครั้งที่ผมผ่านไปทางหน้าศาลแขวง
ทุกครั้งที่ชาวเชียงใหม่ขับรถผ่านไปแถวนั้น
มันเหมือนเหมือนรอยแผลที่มันกรีด
ทุกคนเห็นแล้วแบบมันมันบาดหัวใจฮะ
อย่าลบหลู่ศักดิ์ศรีของคนเชียงใหม่เลยครับ
ขอร้อง เรา เราต้องต้องช่วยป่านะครับ
อย่าเลยครับ มันมันไม่ดีนะครับ
ขอแค่คืนป่าให้พวกเราแค่นั้นนะเราก็จบแล้ว

คือยิ่งเห็นลอยอยู่นั่นถ้าคุณจะเอาไปสร้างอะไร

แล้วทุกคนก็เห็นทุกวันทุกวันทุกวันมันจะเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ

คุณธีรศักดิ์มีการคุยกับเครือข่ายในพื้นที่ไหมคะ
ว่าจะมีการยื่นหนังสือถึงท่านนายกโดยตรงเองอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
หลังจากที่ประชุมไปแล้ววันนี้นะคะ
จริงท่านแม่ทัพก็แนะนำให้ยื่นอีกครั้ง
แต่คงไม่จำเป็นแล้วครับสื่อ สื่อที่ท่าน แม่ทัพบอกไปมันก็ชัดแจ้งอยู่แล้วครับ
ถ้าตามนั้นได้ก็โอเคพวกเรายินดีครับ
แต่ถ้าถ้ามันมีการไม่เป็นตามข้อตกลง
ผมว่าชาวเชียงใหม่ตอนนี้รับรู้เยอะแล้วนะครับ
ผมถึงบอกว่าเออเราเราวินวินทั้งสองฝ่ายได้ไหมเราไม่ต้องทะเลาะกัน
เราทำดีเดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกป่า ผมว่ามันจะน่าจะดีนะครับ
เป็นประชารัฐไปเลย เสียแค่ประมาณหกร้อยล้านเนี่ยแค่นี้พอละ
แล้วก็เออเราได้ความรักความสามัคคีกลับมาช่วยกัน

แล้วคุณธีรศักดิ์ไม่เห็นใจบ้างเหรอคะเขาก็ทำถูกกฎหมายนะคะ
ถ้าดิฉันลองขอความเห็นใจแทนเขาก็ทำถูกกฎหมายนะคะโท
แล้วก็มีตั้งหลายหน่วยงานก็เซ็นรับรู้อนุมัติอนุญาตเขามานะคะ

จริงๆมันก็เป็นภาษีของของราษฎรนะครับ
แต่ถ้าคนเราเนี่ย โดยเฉพาะดอยสุเทพนะผมบอกได้เลยว่า คุณยังทำอย่างนี้อยู่เนี่ย
มันไม่ได้ ดอยสุเทพมันเป็นอะไรที่เป็นมากกว่าดอย มันเป็นจิตวิญญาณของคนเชียงใหม่

อันนี้มันอันเรื่องจิตใจจริงๆฮะเพราะฉะนั้นเงินหกร้อยล้านกลับมาเทียบกับคนเชียงใหม่ล้านหกแสนคน
ไม่ใช่คนเชียงใหม่อย่างเดียวคนภาคเหนืออีกกี่ล้านก็ไม่รู้
แล้วถ้าทุกคนเห็นภาพบาดใจอย่างเงี้ยถ้าเราจะดำรงความขัดแย้งก็เอาสิครับก็เอาสิ
ท่านลองดูซิว่าคนเชียงใหม่เขาจะทำยังไง
เดี๋ยวคือดิฉันแค่สมมุติเผื่อเอาไว้เผื่อเอาไว้แทนนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วจะตัดสินใจอย่างไรไม่ทราบล่ะนะคะคุณธีรศักดิ์ถ้าในสมมุตินะคะถ้าภายในสัปดาห์นี้
ท่านนายกบอกขอเวลาในการพิจารณาพูดคุยขอดูข้อมูลก่อน
แล้วภายในสัปดาห์นี้หรือค่อยว่ากันอีกทีหลังสงกรานอันนี้รอได้ใช่ไหมคะ
เอา ครับรอหลังสงกรานต์ครับรอหลังสงกรานต์ก็ได้ครับเรา ยินดีนะครับไม่มีปัญหา สัปดาห์เดียวอ่า
แต่ก็ฝากรบกวนท่าน นายกนะครับเห็นใจคนเชียงใหม่นะครับ
บอกเลยว่ามันเป็นแผลเป็นที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะครับ
เราเราขอขอบคุณศาลด้วยนะครับที่ท่านได้รับฟังความคิดเห็นของพวกเรา
เราไม่ต้องการเอาชนะคานแล้วครับ
เราขอร้องนะครับเราขอบคุณท่านล่วงหน้าเลยว่า
เราเราขอร้องขอคืนป่าให้กับดอยสุเทพอันเป็นสีของเมืองของพวกเราครับ
คุณธีรศักดิ์เดี๋ยวที่ฉันกลับมาปิดท้ายที่คุณธีรศักดิ์ค่ะ
กลับมาที่อาจารย์ธนงค่ะอาจารย์ธนงเครือข่ายในการเรียกร้อง
จะมีการแสดงการรวมตัวกันในเชิงสัญลักษณ์
หรือว่ายื่นหนังสือหรือทำกิจกรรมอะไรในการเรียกร้องไหมคะในกรุงเทพ
ครับคือคือตอนนี้เรามีเอ่อในในในทางเช้งในทางออนไลน์ทางเพจเนี่ย
เราก็ทำมันก็ไม่มีขอบเขตแล้วนะครับมัน ทำไปทั่วออนไลน์ไปทั่ว นะครับ ค่ะ อ่า
แต่ว่ากิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เนี่ยจะหนักจะจะเป็นหลักอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ ค่ะ
สงกรานก็ยังคงเป็นอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ตอนนี้มีมีมีความคิดขึ้นมาใหม่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้คนกรุงเทพที่ที่เป็นคนที่อยู่อยู่ไม่ได้ออนไลน์อย่างเดียวนะครับ
ก็ก็มีความสนใจเรื่องนี้มากนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นคนกรุงเทพที่หวงแหนป่านะครับอืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเป็นคนเชียงใหม่ที่อยู่ในกรุงเทพ
แล้วก็ มามารวมกันพบปะกันนะครับนะครับ
ไม่มีตัวเลือกใดคือจุดยืนเดียวกันคือไม่ว่าจะเสร็จ
หรือว่าให้หยุดเลย ก็ขอให้รื้อ ครับ

คือขอให้นายกสั่งลงมา
ใช่อันนั้นเราก็ต้องให้เคารพตามโครงสร้างของประเทศไป
และถึงแม้ว่าท่านนายกอาจจะพูดแทนหน่วยงานอื่น
บอกขอความเห็นใจขอให้เข้าใจ
เพราะไหนก็ถูกกฎหมายแล้วทำเสร็จแล้ว

ใช่ครับ เรียนสรุปถูกนะคะ ถูกต้องครับ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้รอหลังสงการ

ว่ากันก็ได้ ใช่ครับก็มีคณะกรรมการที่ต้องทำงานอยู่ด้วยนะครับ
คุณธีรศักดิ์คะจากคราวที่แล้วที่มาคุยกันเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะ

ข้อมูลมันมีอีกตั้งเยอะนะคะ
ที่ได้ข้อมูลของเครือข่ายมา
ข้อมูลที่ใช้เนี่ยจะยังเตรียมเอาไว้เพื่อใช้สารปกครองอยู่ไหมคะ
ข้อมูลแน่นมากบอกเลยว่าตอนนี้นักวิชาการทั่วประเทศนะส่งข้อมูลให้เรา
วันนี้เรื่องน้ำเรื่องลำห้วยนะฮะชัดเจนมาก
มีนักวิชาการระดับ ด็อกเตอร์อะไรผมบอกอะไรก็ได้ว่า
ผมบอกเลยว่า มันมันน่ากลัวว่าทางกฎหมายเนี่ย
มันสามารถแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำที่ว่ามันถูกกฎหมายเนี่ย
ถ้ามาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วมันไม่ถูกแล้วครับ
แต่ไม่เป็นไรเราเรายังไม่พูดเรื่องนี้นะคะ
เราอยากจะขอขอบคุณเลยว่าเอากันแค่นี้นะครับ

ชาวเชียงใหม่ฝากขอบคุณทั้งท่านนายก
ขอบคุณทั้งฝ่ายศาลมาล่วงหน้า
แล้วก็ขอ ให้มีความสุขช่วงสงกรานต์เลยครับ ค่ะ
ค่ะงั้นอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวพักผ่อนสงการก่อน

เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังสงกรานใช่ไหมคะ?

คะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ

เดี๋ยวว่าไงทีหลังสงกรานนะอาจารย์พักผ่อนก่อนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
หลังสงกรานอาจจะมีความเคลื่อนไหวหรือไม่แน่
มีการประชุมคอรมออาจจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ออกมาเป็นข่าวก็ได้นะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นี่คือจุดยืนของทั้งสองฝั่งที่มีข้อมูลออกมา